มีเรื่องมาเตือนนะคะเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็กลายเป็นโจรได้ค่ะ
ตีเนียนเข้ามาในร้านกาแฟมาสั่งกาแฟห้าแก้ว
จังหวะที่เจ้าของร้านเผลอค่ะ
หยิบโทรศัพท์เครื่องหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทขึ้นรถแท็กซี่
หายไปในพริบตาเลยนะคะแต่ว่ากล้องวงจรปิดของร้าน
จับภาพได้หมดเลยนะคะพฤติกรรมดังกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แล้วจะบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาไปแจ้งความไปแล้ว
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณสุภาษาคุณดูนะเข้ามาในร้าน

หลานเจ้าของร้านเนี่ยเขานั่งอยู่ที่โต๊ะเห็นไหม
นั่งอยู่ที่โต๊ะแล้วเดินเข้ามาสั่งหลานเจ้าของร้าน
แล้วบนโต๊ะที่หลานเจ้าของร้านเนี่ยเขานั่งอยู่มีโทรศัพท์สองเครื่อง
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กวางอยู่บนโต๊ะด้วย
ทีนี้พอมาสั่งหลานเจ้าของร้านเขาก็ต้องเข้าครัว
บอกแม่ของเขาให้แม่ของเขาทำให้
แล้วจังหวะที่เจ้าของร้านเขาก็เผลอกันหมดเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ รูปร่างทวมสวมเสื้อกรมท่า
ปลอกแขนสีดำกางเกงขายาวสีขาวสวมหน้ากากอนามัย
หยิบโทรศัพท์ไปเลยค่ะหยิบไปเลยนะคะ
โทรศัพท์ที่หยิบไปแล้วเลือกด้วยนะ
แล้วรีบวิ่งออกจากร้านไปขึ้นรถแท็กซี่ที่จอดอยู่
ห่างจากร้านไปเล็กน้อยคุณเห็นใช่ไหมคะ
วงกลมสีแดงนั่นแหละค่ะจังหวะที่หยิบไปนะคะ
ทีนี้เราไปถามคุณพ่อของเจ้าของร้าน
คุณสุรเดชศรีสุพรรณอายุหกสิบแปดปีนะคะ
คุณพ่อสุรเดชเนี่ยคุณพ่อของเจ้าของร้านบอกว่า
ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าคนร้ายกับคนที่เป็นคนขับรถแท็กซี่
เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าเพราะ ให้มาจอดรอ
ให้มาจอดรอแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่หลบหนีไปเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดในร้านก็บันทึกภาพได้แล้ว
นี่กาแฟห้าแก้วก็ไม่ได้เอาไปนะคะ
แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะ